เหตุการณ์พูดผิดใจกันในวงเล่านำมาซึ่งการฆ่ากันตายมีให้เห็นอีกแล้วนะคะ
ครับเหตุการณ์นี้ที่นครศรีธรรมราชค่ะ
มีหนุ่มสวนยางวัยสามสิบสองปีเขาก็ไปช่วยงานศพญาติที่วัดแห่งหนึ่งอะนะคะ
แล้วก็นั่งกินข้าวดื่มเหล้ากับญาตินี่แหละกินไปมาดื่มกันไปมา
พูดจาไม่เข้าหูกันอีกฝ่ายหนึ่งชักปืนยิงใส่เลย ตายคาสาราวัดที่ไปช่วยงานศพอะ โอ้โห
อ่านี่นะคะสาราอเนกประสงค์วัดวังรีบุญเลิศค่ะ
อำเภอถ้ำพนราจังหวัดนครศรีธรรมราชคือศาลาเนี้ยมีการจัดงานศพ
นายสมศักดิ์พลพิชัยอายุเจ็ดสิบเอ็ดแต่ที่สาราตรงเนี้ยมีอีกศพหนึ่ง
ที่เพิ่งถูกยิงตายสดร้อนนายฤทธิพงศ์ยะโสอายุสามสิบสองค่ะ
ก็นอนคว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่ที่โต๊ะกินข้าวถูกยิงเขาที่คอนัดหนึ่ง
กระสุนฝังในนะคะบนโต๊ะยังมีแก้วเหล้าวางอยู่เต็มโต๊ะอยู่เลยอะ ที่เกิดเหตุไม่มีปลอกกระสุนหรือว่าหัวกระสุนนะคะ จากการสอบถามได้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะคือเมื่อคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายของการจัดงานศพ พระสวด ครับ
แขกในงานกลับบ้านกันหมดก็เหลือญาติไม่กี่คนที่เฝ้าอยู่ที่ศพที่สาราตรงนี้นะคะ
รวมถึงนายฤทธิพงศ์ผู้เสียชีวิตก็อยู่ด้วยก็นั่งดื่มเหล้าอยู่กับญาติ
ก็รู้จักกันหมดอะที่อยู่เฝ้ากันเนี่ยตอนแรกแรกก็หยอกล้อกันดี
พอเล่าเข้าปากเริ่มเสียงดังกันทั้งคู่คุยไปคุยมา
พูดจาไม่เข้าหูกันทะเลาะกันผู้ก่อเหตุชักปืนยิงใส่นายฤทธิพงศ์
ล้มลงเสียชีวิตตรงนั้นเลยตรงสาราตรงนั้นเลยอะ
คนก่อเหตุคือนายพรชัยทองศรีหรือในอุ้ยอายุสามสิบเจ็ด
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วยนะคะเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่หมู่เจ็ด
ตำบลดุสิตค่ะ ตำรวจก็ระดมกำลังล่าตัวตามจุดที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนีไป
แต่ไม่เจอตัวนี่นะคะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็เลยบอกว่าตอนนี้ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานได้เยอะมากแล้ว
คืบหน้าแล้วอยู่ระหว่างการขออนุมัติศาลออกหมายจับ
ก็จะมีการระดมกำลังตำรวจออกติดตามจับกลุ่มนะคะ
ก็ไปตามบ้านญาติประสานผู้นำท้องถิ่นให้ช่วยกันด้วย
เบื้องต้นก็ต้องแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและข้อหาของอาวุธปืนนะคะ
สำหรับศพของนายฤทธิพงศ์ตำรวจก็ส่งศพไปผ่าพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวช
โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชเพื่อนำหัวกระสุนปืนที่ฝังอยู่ในร่างของผู้เสียชีวิตนะคะ
ครับมาตรวจสอบว่าหัวกระสุนปืนเนี้ยมาจากปืนชนิดไหน
แล้วก็ค่อยไล่ไปตามตัวผู้ก่อเหตุ
ญาติญาติก็ยังไม่ได้จัดเตรียมสถานที่ในการตั้งบำเพ็ญกุศลศพเลยนะคะ
ก็เดี๋ยวต้องรอการชนะสูตรอะไรให้ชัดเจนก่อน
เราก็เลยส่งคุณคารินกระมุดโยธินทีมข่าวของเรา
ไปคุยกับผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านคนนี้ซึ่งมีศักดิ์เป็นญาติกัน

นายอุดมพรเหลืองอ่อนผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ด
คือตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นหลานเขยของผู้ใหญ่อุดมพร
เราก็ไปถามว่าติดต่อกันได้ไหมเนี่ย
ผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยเขามีการประสานขอมอบตัว

เขาบอกว่าตอนนี้ติดต่อพูดคุยเรียบร้อยแล้ว
เขาพร้อมจะมอบตัวแล้วแต่ขอให้มาคุยไกล่เกลี่ยกันก่อน
ถ้าไกล่เกลี่ยกับทางฝั่งผู้เสียชีวิตได้ตกลงกันได้

มีข้อต่อรองมีข้อแม้ว่าขอคุยกับทางญาติฝั่งผู้เสียชีวิตก่อน

เหตุการณ์ครั้งนี้ผู้ใหญ่อุดมพรบอกว่า
มันเป็นเรื่องของความที่บาดหมางกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว
แล้วพอมาเจอกันดื่มเหล้าด้วยกันเมาด้วยกัน
พูดไม่เข้าหูกันท้าทายกันแล้วก็เกิดเรื่อง
ชาวบ้านให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่า
ผู้ตายปลาขวดใส่แล้วก็เดินปรีไปหานายพรชัยก่อน
แล้วมันอาจจะจวนตัวนายพรชัยเลยชักปืนยิงใส่เลย

ส่วนปัญหาที่เป็นเรื่องบาดหมางกันมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย
มันก็อาจจะมาจากเรื่องผิดกฎหมายด้วยซ้ำ
ก็ผมตามว่าเรื่องปัดปืนมั้งมันก็ไม่บอกได้นะ มันบอกได้เรื่องเรื่องเงินเรื่องทองได้ก็ ผมถึงตามอุ้ยมันก็ให้ ครับ
ปกติ แต่ก็ นิสัยเกตนะพอไปทำกับเพื่อนกี่รบเพื่อน เหตุผลก็เรื่องนั้นเนี่ย เรื่อง
ยาเสพติดนี่ผู้นายครับผิดกฎหมายพร้อมจะมอบ ไม่ ไม่ไม่ได้คิดจะต่อสู้
ไม่คิดถ้าเจ้าหน้าที่เคลียร์กันตกลง
แต่นี่ตกลงปั๊บเขาก็มาที

คือผู้นายว่าเลือดขึ้นตาเลย
คือถ้าเกิดไม่สุดจริงก็จะไม่ทำ

ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาว่า
ตัวผู้ต้องหาเตรียมจะมอบตัว

เพราะว่าก็รู้ตัวแล้วว่าเป็นใครยังไง
หนียังไงก็หนีไม่พ้นอยู่ดีอะค่ะ
เดี๋ยวก็รอดูว่าจะมามอบตัวจริงหรือเปล่านะฮะ